พื้นที่ก็สนุกสนานคึกคักกันเลยทีเดียวนะคะ
ในโลกโซเชียลมีเดียคุณผู้ชมค่ะก็คึกคักไม่แพ้กันนะคะ
สำหรับสงกรานปีนี้ไปดูคลิปวิดีโอน่ารัก

อันนี้นะคะถือว่าเป็นคลิปแรกที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้
คลิปนี้ถูกเผยแพร่จากผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าเต้คงไทย
เขาบอกว่ามีสาวสวยมาเต้นโชว์ให้ดูหน้ารถแต่เช้า

คือเห็นแล้วต้องขออนุญาตขำนิดนึงค่ะ

น่ารักนี่นะคะเป็นผู้ชายค่ะผมสีทอง
ใส่ชุดบิกินี่สีเขียวน่ารักจริงนะคะ
ออกมาเต้นพริ้วมากต้องบอกว่ายอมเธอจริงนะคะ
คือรถตั้งใจจะหยุดหรือว่าหยุดเพราะว่าเธอมาเต้นครับ

อันนี้ก็เป็นสีสันที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมนะครับ
ไปดูคลิปต่อไปค่ะเป็นนักภาคชื่อดังในโซเชียล
เธอก็ออกมาพูด อะไรใน วันสงกราน ด้วย ด้าม เส ก่อน
แล้วเธอพูด อะไรล่ะไปฟังกันหน่อยว่าเธอพูดอะไรนะคะ นางสงกรานต์นางสงกรานต์ปีนี้มีชื่อว่า นางรังสียูวีเทวี เป็นธิดาของพระอาทิตย์ ทรงพาหุรัตทัดดอกจันพร้อมขึ้นเมนเผาไหม้ อาภรณ์ไม่สวมใส่เพราะร้อนหนักหนา ลืมตาสายญา
นอนมาบนน้ำแข็งมือแกะสลักรูปลากระหายน้ำ
ภักษาหารคือไอติมหลอดละลายตามง่ามนิ้ว
พระหัตถ์ขวาทรงแป้งอังกฤษตรางูโรยรักแร้
พระหัตถ์ซ้ายกดรีโมทแอร์รั
รัว ผิวพรรณหยาบกร้าน เพราะ แดด เลีย สอนลองหน่อยไหมคะแป้งตรา งูเนี่ยเหรอคะ

โอ้โหภาคได้เหมือนมากนะคะ

เลียนแบบเสียงรายการชื่อดังในโซเชียลนะคะ
ภาคเสียงรายการกระจกหกด้านคุ้นไหมคะ?
คุ้นค่ะตั้งแต่สมัยดิฉันเด็กเลยค่ะ
อ่าวันนี้เธอภาคเสียงในตอนที่ชื่อว่า
นางสงกราน ที่เอา เรื่อง ราวของนาง สงกรานต์มา ล้อเลียนกระจก แตกเพราะเจ้าของบ้าน เสน

งานนี้แน่นอนว่าถูกอกถูกใจ

ล่าสุดคุณผู้ชมคะมีผู้เข้าชมทะลุกว่าแสนครั้งแล้วค่ะ
ไปดูอีกหนึ่งคลิปสีสันที่วันนี้นำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ
นี่สวยงามแล้วก็วันนี้ถูกแชร์กันเยอะเลยจริงนะคะ
เป็นภาพอันงดงามจากแฟนเพจเฟซบุ๊ก
ที่มีการสวมใส่ชุดไทยในวันสงกราน
ที่โรงพยาบาลนาวังจังหวัดน้องบัวลำพู
ภาพนี้ก็ได้รับเสียงชื่นชมนะคะชาวเน็ตจำนวนมาก
ก็ไปกดไลค์กดแชร์กว่า สามพัน ครั้งแล้วด้วยค่ะ

ทีมข่าวของเราก็ได้มีการตรวจสอบพบว่า
ยังมีอีกหลายโรงพยาบาลที่สวมใส่ชุดไทย
เช่นแพทย์พยาบาลที่โรงพยาบาลมหาสารคาม
วันนี้ก็พร้อมใจกันแต่งชุดไทย

โดยนางสาวสุรัตน์ทิพยวัฒน์พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ
หัวหน้าเวรพยาบาลประจำแผนกผู้ป่วยอุบัติเหตุและก็ฉุกเฉินเนี่ยนะคะ
โรงพยาบาลมหาสารคามบอกว่า
ชุดไทยไม่ได้เป็นอุปสรรคในการทำงาน
แต่ว่าขอทำหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนในวันหยุด

ตรงนี้ก็ต้องปรบมือเสียงดังให้เธอด้วยนะคะ
มีประแป้งด้วยนอกจากใส่ชุดไทยแล้วนะคะ
คุณผู้ชมครับนั่นคือสีสันสงกรานที่เกิดขึ้น
ก็เรียกรอยยิ้มแล้วก็เรียกเสียงหัวเราะกันได้นะครับ